คุณผู้ชมคะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่โลกโซเชียลก็วิจารณ์กรณีที่ขับรถอยู่บนท้องถนนมีรถฉุกเฉินมีรถพยาบาลมาแต่รถคันหน้าไม่ยอมหลบไม่ยอมหลีกทางให้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนแห่งหนึ่งนะคะที่ชลบุรีก็คือถนนกลางเมืองเลยแหละ มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งคือไม่ ยอมหลบอะข้างหลังเป็นรครับ อืม ถพยาบาลเขาก็เปิดสัญญาณไซเรนแล้วนะไม่ยอมหลบ
ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
เนี่ยจนรถพยาบาลที่เป็นรถฉุกเฉินต้องหลบเองอะ
ถ้าเกิดเก๋งสีขาวคันนี้หลบไปทางซ้ายมันยังมีช่องอยู่นะ

เหตุการณ์นี้ผู้หญิงที่นั่งมาในรถพยาบาลเห็นไหมคะ

เป็นรถพยาบาลของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
ต้องลงไปคุยกับคนขับรถเก๋งสีขาวคันหน้า
เพราะว่าต้องส่งผู้ป่วยไปรักษาแบบฉุกเฉินนะคะ
แต่ดูเหมือนว่ารถเก๋งสีขาวคันหน้าคันนี้
ก็ยังจอดอยู่นิ่งแบบนี้แช่อยู่แบบนี้
พอคลิปนี้โพสต์ลงไปในโลกโซเชียลคนก็วิจารณ์กันหนักมากนะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยเดินทางไปที่ชลบุรีนะคะ
ไปสอบถามเรื่องนี้จากเจ้าของโพสต์ค่ะ
นายสุพนัทสิริรัตนะ
เขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะช่วงประมาณห้าโมงเย็น
ขับรถ ชนชายจอดติดสัญญาณไฟอยู่ก็ต่อท้ายรถเก๋งคันสีขาวนี่แหละ
รถพยาบาลเปิดไซเรนมาจอดท้ายรถของเขาเพื่อขอทาง
รถเขาเนี่ยก็เบี่ยงหลบให้ รถพยาบาลก็เลยขยับไปข้างหน้าได้
ก็ไปจอดต่อรถเก๋งคันสีขาวแต่รถเก๋งคันสีขาวไม่ยอมหลบ
ทั้งทั้งที่รถพยาบาลก็เปิดไซเรนจนคนบนรถพยาบาลต้องลงไป
บอกคนขับรถเก๋งคันสีขาวว่าหลบหน่อยเธอเปิดทางให้หน่อย
ขนาดลงไปบอกก็ยังไม่หลบรถเก๋งคันสีขาวใช้วิธีก็
ขับไปข้างหน้าเรื่อยขยับไปนิดอย่างนี้ค่ะ
รถพยาบาลเขาต้องหลบเองเบี่ยงไปซ้ายเองนะคะ
พอเขาโพสต์คลิปนี้มีคนติดต่อเข้ามาที่เจ้าของโพสต์ค่ะ
บอกว่าเป็นญาติของคนขับรถเก๋งสีขาว
บอกว่าคนขับรถเก๋งสีขาวเป็นผู้ชายสูงอายุ
เอารถของลูกสาวไปขับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะขัดขวางรถพยาบาล อ่า

แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเขามีความรู้สึกช้า
เพราะว่าอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วคนขับอะนะคะรถเก่งคันสีขาวอะ
แต่เจ้าของโพสต์บอกว่าเอ๊ะมันจะจริงเหรอ
แต่ว่าหลังจากรถพยาบาลเบี่ยงหลบรถเก๋งคันสีขาวก็ขับตามนะ

จะเป็นจริงอย่างที่มีคนติดต่อมาจริงไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ครับในคลิปช่องทางที่ข้างหน้าคันขาวว่างยาวครับ
ว่างยาวแล้วคันที่อยู่ข้างหน้าผมจากที่ผมเปลี่ยนเลนมาซ้ายแล้วเนี่ย
คันที่อยู่ข้างหน้าผมอีกทีนึงเขาก็หลบเหมือนกัน
เพื่อที่ให้คันขาวหลบเข้ามาเขาก็ไม่ได้หลบเขาก็ไม่ได้ทำอะไร
คือจะตรงก็ได้นะครับจะเบี่ยงซ้ายก็ได้ แต่เขาไม่ได้ทำ
รถมาต่อท้ายเนี่ยก็ประมาณสักเกือบห้านาทีแล้ว
แล้วทีนี้เขาก็ยังไม่ไปจนจนรถพยาบาลต้องเปลี่ยนไปเองนั่นแหละครับ
พอเปลี่ยนเลนปุ๊บ เขาก็กลับมาเลนเดิม
เพราะว่าเลนเดิมเนี่ยข้างหน้าคันสีขาวเนี่ยมันว่างตลอดเลยยาวเลย

อันนี้รถคันสีขาวเนี่ยครับ เขาก็ตามรถตู้คันนั้นไปเลย
คือจากที่ผมเห็นผมผมไม่เข้าใจว่าที่เขาให้หลบเขาไม่ยอมหลบ
เดินหน้าก็ได้นะครับหลีกเบี่ยงซ้ายก็ได้แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำ
แล้วทีนี้พอรถเขาได้เลนปุ๊บเขาก็เลยขับตามกันไป
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงขับได้ที่สำคัญที่สุดคือ
คนที่อยู่ในรถครับเขาเขาต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน
ไม่อย่างนั้นรถพยาบาลคงไม่เปิดไฟเลนไม่บีบแต่ไม่
ส่วนคนขับรถพยาบาลนะครับชื่อว่านายเสกศักดิ์กระแสสิน
เขาบอกว่าวันนั้นต้องนำผู้ป่วยที่ผ่าตัดบอลลูนหัวใจ

โดยได้เปิดไซเรนมาตลอดทางเพราะว่าผู้ป่วยอยู่ในขั้นวิกฤต
เมื่อมาถึงบริเวณสี่แยกชนชายมีรถจำนวนมากติดไฟแดง
แต่ก็ได้รับความร่วมมือเพราะว่ารถทุกคันเขาก็เปิดทางให้
จนกระทั่งขับมาต่อท้ายรถเก๋งสีขาวคันนี้
เปิดไซเรนแล้วก็เปิดไฟกระพริบจอดรออยู่ห้านาที
แต่รถเก๋งสีขาวคันนี้ก็ไม่ยอมเปิดทางให้
จนที่เห็นลงไปเนี่ยคือลูกสาวของผู้ป่วยนะครับที่นั่งมาด้วย
ต้องลงจากรถไปเคาะกระจกให้เปิดทาง
แต่รถเก๋งคันสีขาวก็ยังไม่หลบ
เขาก็เลยต้องเป็นฝ่ายหลบเองเพราะเป็นห่วงอาการของคนป่วย
หากนำไปส่งไม่ทันอาจเสียชีวิตได้
ซึ่งคนขับรถพยาบาลคันนี้บอกว่าตั้งแต่ขับรถพยาบาลมา ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าหนักหนาที่สุด แล้วก็ไม่รู้ว่าคนขับรถเก๋งตอนนั้นทำอะไรอยู่

ทีนี้เราก็ตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะไปถึงนี่เลยฮะรถคันนี้ตกลงใครขับอะไรยังไงนะครับ
ครอบครองรถเก๋งสีขาวคันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ มีบ้านพักอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชนบุรี

แต่ไม่เจอตัวเพราะว่าเขาไปทำงาน แต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีผู้ชายคนนี้ครับ
คุณลุงคนนี้ชื่อว่านายปวิทย์ บุญธานีปกรณ์เป็นพ่อของผู้หญิงเจ้าของรถ
ผู้ครอบครองรถ ซึ่งนายปวิทย์บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นตัวเขาเองนี่แหละ
ที่เอารถของลูกสาวไปขับไปทำธุระที่ย่านหนองมนต์
ขณะขับกลับบ้านจอดติดไฟแดงอยู่เลนกลาง ได้ยินเสียงรถพยาบาลเปิดไซเรน
แต่ว่าไม่สามารถหลบได้เพราะมันติดรถคันอื่นหากเขาหลบให้รถเขาก็ต้องไปเฉียวชน
กับรถคันอื่น แล้วก็เห็นว่ามีคนมาเคาะกระจกแต่เขาไม่ได้ยินเพราะหูไม่ดี
ประกอบกับตอนนั้นก็ตกใจไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหน
ก็เลยพยายามรวบรวมสติหาทางหลบให้
กระทั่งรถพยาบาลเบี่ยงหลบไปเองก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะจอดรถขวางรถพยาบาล
เพราะเขาก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็หลีกทางให้ทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้หลบไม่ได้เพราะมีรถจอดติดอยู่เยอะจริง
ปิดแอร์ไม่ได้ยิน เห็นไหมคือว่าจะให้ผมหลีกหลีกรถหลีกรถใช่ไหมตอนนี้คือว่า ผมก็ หลีกไม่ได้อะช่วงนั้นรถมันติดติดถ้าหลีกมาทางซ้ายก็ไปเบียดเขาอีก กลัวรถจะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็อึ้งอยู่พักนึงตกใจอะ เห็นไหมตกใจแล้วสักพักนึงผมก็เห็นรถ ทางซ้ายเนี่ยเขาไปได้แต่
ผมก็หยุดหยุดหยุดนะคือว่าให้รถเนี่ยพยาบาลเนี่ยแซงไป นั่นแหละเขาก็แซงไปเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้ยินเลยนะผมตกใจด้วย

ผมก็คอยมองว่าไอ้เจ้าหลีกไปทางไหน
ช่วงนั้นไอ้เจตนาที่ว่าผมจะไปแกล้งนี้ไม่มี
ติดไฟแดงอะช่วงนั้นติดเลยเนี่ย แล้วก็ รถนี่มันก็
ใช่ไหมมันก็เบี่ยงซ้ายเนี่ยผมเบี่ยงไม่ได้เลยเบี่ยงติดแน่
มันกลัวรถผมจะไปชนเขาข้างข้างซ้ายเนี่ย
ผมก็ขอให้ให้ผู้ป่วยปลอดภัยแล้วกัน
นั่นแหละแล้วก็มีอะไรผมต้องขอโทษด้วย
คือถ้าฟังจากเสียงการพูดของคุณลุงเนี่ย ก็จะพูดแบบติดติดขัดช้าหน่อย

ลูกสาวบอกจะตัดสินใจช้างงเงิน
ใช่ ตรงเนี้ย มันทำให้ยิ่งเป็นห่วงใหญ่ว่าปล่อยให้ขับรถไปคนเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคุณลุงเขาก็ขอโทษนะเขาก็ขอโทษขอโพยยืนยันว่า
ไม่ได้มีเจตนากีดขวางผู้ป่วยจริง
ก็ถือว่าผู้ป่วยคนนี้ก็โชคดีที่ถึงมือคุณหมอได้ทัน
แล้วก็ได้รับการรักษาจนปลอดภัย

เวลามีผู้สูงอายุขับรถโดยลำพังมันน่ากลัวนะมันอันตรายเหมือนกันนะคะ
บางประเทศถ้าคนอายุเยอะขนาดนี้กฎหมายเขาเนี่ยไม่ให้ขับนะ

แล้วลูกสาวเองก็รู้ไงใช่ไหม ว่า พ่อมีอาการโง่เงิ่น ใช่ ค่ะ
ตัดสินใจช้าอายุเจ็ดสิบกว่าให้ขับรถไปคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
ออกมายอมรับว่าเป็นลูกสาวแล้วก็คุณพ่อขับรถออกไปทำธุระ
คุณพ่ออายุเจ็ดสิบกว่าแล้วไม่ได้มีเจตนาก็ออกมาขอโทษ
ขออภัยขออภัยจากใจจริงแล้วก็น้อมรับความผิดมาแบบนี้ค่ะ
แต่ตำรวจเขาบอกแบบนี้นะคะยังไงก็ถือว่าต้องเรียกมาคุย
ตำรวจสพเมืองชนบุรีนำหมายเรียกไปที่บ้านของคุณลุงประวิทย์เลยนะคะ
แล้วก็เรียกให้ลูกสาวไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน
ข้อหาก็คือจอดรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
เพราะว่าลูกสาวเป็นคนครอบครองรถมีชื่อเป็นเจ้าของรถอย่างนี้ค่ะ
คือมีข้อมูลจากเพจกองปราบก็บอกแบบนี้นะ
คือลักษณะของการไม่หลบให้รถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินเนี่ย
ที่แน่ผิดกฎหมายก็คือมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
แต่ต้องระวังนะคะถ้าคนที่อยู่ในรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉิน
เขาถึงขั้นเสียชีวิต ก็ต้องมีการพิจารณาว่า
คุณเนี่ยที่ไม่หลบที่จอดรถกีดขวางเนี่ย
เป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นจะโดนข้อหาเพิ่มนะอาจจะโดนข้อหา
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คนที่ไม่หลบอาจจะโดนข้อหานักเพิ่มไปอีก
แต่เหตุการณ์นี้คนที่อยู่ในรถพยาบาลเขา
ถึงมือหมอโดยปลอดภัยก็ยังโชคดีนะคะ
นี่เขากำลังจะไปผ่าตัดบอลลูนหัวใจนะ
อะก็โชคดีที่ปลอดภัยนะครับค่ะ